วัดที่น้องกอล์ฟอ่านไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ขออภัยครับยังมีคนมาทอดกระถิ่น

แต่วัดที่ผมจะอ่านเนี่ย ไม่มีคนมาทอดกระถิ่นเลย

ท่านเจ้าอาวาสถึงขนาดมาร่ำให้กับกรรมการหมู่บ้านเลยนะ

บอกว่าถ้าไม่มีกระถิ่นปีนี้เนี่ยเดี๋ยววัดนี้เนี่ยจะขาดพรรษากันนะ
นี่แหละฮะจากกรณีที่มีการโพสต์เรื่องราวผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวครับ
โดยระบุข้อความว่า ขออนุญาตบอกบุญอีกวัดน่าสงสารวัดมากๆ
ปีนี้วัดท่ามาเฟืองหมู่ที่สามตะบนอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะ
ยังไม่มีคนมาจอกฐินเลย ท่านพระครูเจ้าอาวาสท่านร้องไห้ในที่ประชุมเลือกกรรมการหมู่บ้าน ค่ะ
ให้ช่วยกันหน่อย ชาวบ้านท่ามาเฟืองหมู่สาม เลยพร้อมใจกัน
ช่วยกันจะทอดในวันที่สามสิบตุลาคมนี้ เป็นกฐินสามัคคีเลยบอกบุญมาร่วมด้วยช่วยกัน
ทีมข่าวไปเลยครับไปที่วัดท่ามาเฟืองนะครับ
พบกับนายกิติโค้ถาวรเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามและเป็นประธานคณะกรรมการหมู่บ้านท่ามาเฟือง
เล่าบอกว่าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาครับหมู่บ้านจัดประชุมเลือกคณะกรรมการ
แล้วพระครูสังครักษ์ท่านเจ้าอาวาสวัดท่ามาเฟืองเนี่ยมาปรึกษานะครับ
มาปรึกษากับคณะกรรมการพร้อมกับร้องไห้ ท่านร้องไห้ออกมาเลย ร้องไห้เลยเหรอคะ?
ใช่ฮะ ขอให้คณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยช่วยเหลือหน่อยเพราะปีนี้เนี่ยไม่มีคนมาจัดกฐิน
คณะกรรมการจึงตกลงกันว่าปีนี้จะร่วมกันทอดกฐินสามัคคี
โดยเบื้องต้นนะครับหมู่บ้านจะจัดกองทุนหมู่บ้านเป็นองค์กระถิ่นหนึ่งหมื่นบาทก่อน
และกำหนดวันทอดกระถิ่นสามัคคีในวันศุกร์ที่สามสิบตุลาคมนี้บ่ายโมงตรง
พระครูสังครักษ์อายุหกสิบสี่ปีท่านเจ้าอาวาสวัดท่ามาเฟืองเนี่ย
ท่านเล่าไปด้วยความโศกเศร้า บอกว่าวัดยังไม่มีเจ้าภาพทอดกฐิน
ซึ่งถ้าไม่มีกระถิ่นพระในวัดก็เท่ากับขาดพรรษา
และคงไม่มีปัจจัยไปบำรุงวัดหรือจะสร้างสาราปฏิบัติธรรม
และช่วงนี้ท่านก็อาภาษณ์เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นเบาหวานด้วย
ทำให้ไม่มีกิจนิมนต์จึงไม่ค่อยมีปัจจัยมาบำรุงวัด
อีกอย่างพระในวัดก็มีเพียงแค่สามรูปเท่านั้น
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยคือก็ไม่มาจองกระถิ่นไง
คือเขาตามหลักแล้วเนี่ยพระจะต้องอยู่จำพรรษาที่วัดไม่น้อยกว่าห้ารูปไง
โดยไม่ขาด พรรษา จึงจะสามารถรับกฐินได้ อ๋อค่ะ
ทำให้ไม่มีใครมาจองเป็นเจ้าภาพกระถิ่นที่วัด
จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนนะครับทุกคนนะครับ
มาร่วมแรงร่วมใจกันทอดกระถิ่นสามัคคีที่วัดท่ามาเฟือง
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกระถิ่นสามัคคีนะครับ
สามารถติดต่อได้ที่นายกิติโคถาวรท่านหมู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
ตะบนอ่างทองที่ราชบุรีนี่แหละฮะ
ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ
เออ นะฮะ บางวัดก็คน เยอะเลยนะครับ น่าเห็นใจ จังเลยฮะ
วัดนี้ไม่มีใครจองกระถิ่นเลย ลองหน่อยไหม
เปลี่ยนจากการทอดกระถิ่นวัดใหญ่เดี๋ยวมาวัดเล็กหน่อยนะคะ